เมื่อคืนนี้จัดขึ้นเป็นค่ำคืนที่ห้าแล้วนะคะ
ร่วมไว้อาลัยกันเยอะแยะมากมาย
โดยเฉพาะพี่หนูมิเตอร์และอาถั่วแระเชิญยิ้ม
ทั้งสองคนไปมาหลายคืนแล้วนะคะ
เมื่อวานนี้พี่หนุ่มมิเตอร์ลูกศิษย์อีกคนนึงของครูชนละที
ได้ขึ้นไปบนเวทีแล้วก็ร้องเพลง
เพื่อเป็นการไว้อะไรให้กับครูผู้เป็นที่รัก
พี่หนูเนี่ยเลือกเพลงข้างหลังภาพ
ซึ่งเป็นเพลงดังที่สร้างชื่อของพี่หนูเลยนะ
แล้วก็เป็นเพลงที่ครูชนละทีแต่ง
แล้วก็ขับร้องให้กับแขกที่มาได้ร่วมฟังกันด้วย
บางช่วงบางตอนก็มีการเป่าขลุยในธรรมนองของดนตรีด้วยนะคะ
โดยพี่หนูเนี่ยยังบอกกับทีมข่าวของเราว่า
มีครูชนละทีเป็นแม่แบบในการทำงานมาตลอด
เพราะฝีมือการแต่งเพลงของครูค่อนข้างที่จะเฉียบคม
และที่ผ่านมาผลงานการแต่งเพลงของครูชนละที
ก็สร้างชื่อให้กับพี่หนูมิเตอร์จนโด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะเป็นการจัดงานสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นค่ำคืนที่หกแล้วนะคะ
เมื่อสักครู่นี้ฉันพูดผิดนะขออภัยด้วย
ซึ่งก็ยังมีคนในแวดวงไปร่วมงานกันอย่างต่อเนื่อง
อาถั่วแระเชิญยิ้มนะคะก็บอกกับเราด้วยค่ะว่า
เคยไปปรึกษาครูชนละทีเรื่องจะแต่งเพลงเพลงหนึ่งเรื่องราว ของ ค่ะ
ซึ่งครูให้คำแนะนำมาอย่างดีเลย
แล้วก็ไม่เก็บค่าลิขสิทธิ์ของเพลงด้วยนะคะ
แปลกใจเลยนะคะว่าทำไมครูชนละทีทานทองถึงเป็นบรมครูเพลง
ที่มีลูกศิษย์ลูกหารักมากมายขนาดนี้ค่ะ
ใช่ค่ะก็เป็นกำลังใจกับครอบครัวด้วยนะคะ